คือญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุอะไร เกี่ยวกับการผูกคอตายมากนัก
แต่ก็บอกอยู่ว่า ก็ไม่เคยปรึกษาไม่เคยบอกไม่เคยเล่าว่ามีปัญหา อึดอัด กลุ้มใจอะไรยังไงเลยนะ
เพียงแต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานนะผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์บอกว่า
พอไปตรวจสภาพห้องพักในแฟลต์ ของพันตำรวจเอกธีรุธเทวันที่ผูกคอตายอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย

ค่ะสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า
ประเด็นฆ่าตัวตายเนี่ย ก็เป็นไปได้ แต่มันมีประเด็นฆาตกรรมอำพลางเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ตรงนี้คือพื้นที่นะครับที่พันตำรวจเอกธีรุธเทวันมังคลวัฒน์อายุห้าสิบปีรองผู้บังคับการตำรวจสากล
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยทูตตำรวจประจำประเทศเมียนมาใช้ผ้ารัดเอว
ผูกคอตัวเองเสียชีวิตในห้องพักแฟลต์ตำรวจป่าไม้
โดยทิ้งข้อความสั้นนะฮะที่เขียนเอาไว้บอกว่า ขอโทษครับ
เนี่ยฮะ จดหมายที่เขียนทิ้งไว้ แค่นี้ฮะ แค่นี้เลย
มีกุญแจรถทับเอาไว้มีปากกามีกระดาษมีแว่นตาอยู่เนี่ยฮะ
ก็ ไม่พบประวัติเรื่องอาการเจ็บป่วยโรคประจำตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะ
อ่าขอโทษครับเนี่ยฮะเขียนไว้เนี่ย ลงวันที่เอาไว้เนี่ย แล้วลงวันที่ไว้
วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยฮะเจ็ดเมษายนนะครับ
พันธมตเอกธีรุธเทวันยังไม่มีครอบครัวนะครับ อาศัยอยู่คนเดียวนะฮะ
ญาติญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
แต่วันนี้ครับมีรายงานว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ชุดนิติเวศที่มาเก็บพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุ
ไปเจอพิรุธหลายอย่างหลายจุด นะฮะ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีความเป็นไปได้
พันธบทเอกธีรุธเทวัน อาจถูกทำร้ายก่อนเสียชีวิต
อาจจะเป็นลักษณะฆาตกรรมอำพราง สาเหตุต่างๆแล้วก็ร่องรอยแห่งพิรุธต่าง
ต่างเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากสภาพศพของ
พันธบทเอกธีรุธเทวันพอไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ สมอง
บวมฮะ แล้วมีเลือดคั่งที่ข้างตาขวา ที่ตาด้านขวามีรอยเขียว
ช้ำซึ่งหาก ศพตกกระแทกพื้น หลังจากพบหลังจากพบศพเนี่ย มันจะต้อง
เป็นการกระแทกด้านหน้าหรือด้านหลังแต่ทำไมศพ ถึงมีรอยถูก
กระแทกด้วยของแข็งที่ข้างตาขวา อ่าสมมุติถ้าเขาไปเจอแล้วเขา อืม
ไปเอาศพลงมา ตัดเชือกแกะเชือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วถ้าศพ
กระแทกพื้น เออมันก็ต้องกระแทกแบบกระแทกทั้ง ค่ะแผลต้องไม่ใช่แบบนี้
หน้ากระแทกทั้งข้างหลัง ทำไมที่ดวงตาข้างขวา ถึงมีรอยเขียว
ช้ำแล้วก็มีลักษณะสมองบวมเลยนะครับเลือดคั่งอยู่ตาข้าง
ขวานะครับ ในที่เกิดเหตุ ถ้า ผูกคอตาย ต้องมีเก้าอี้ แต่นี่
ไม่พบเก้าอี้ไม่มีสิ่งที่ใช้ปีนหรือว่ายืนก่อนผูกคอตายเลย
ค่ะแล้วจะขึ้นไปผูกคอตายได้ยังไงอ่าเพราะขาต้องลอย อ่า ถูกต้อง
นอกจากจะเหนียวตัวเองขึ้นไปล้างตัวเองขึ้นไปกระโดด
ขึ้นไป หรือว่าตัวสูงมากหรืออะไรยังไงนี่นะฮะ พยานที่มา
พบศพ บอกว่าพบลักษณะ ขาลอยจากพื้น โดยใช้สายยูโดรัดคอ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขาลอยจากพื้นก็แสดงว่าเขาต้องสูงไม่ถึงจุดที่จะขึ้นไปรัดคอตัวเอง
คือต้องเหยียบอะไรขึ้นไปสักอย่างแหละ
แต่นี่ไม่มีเก้าอี้เลย ไม่มีสิ่งที่ลักษณะจะใช้แบบปีนหรือว่าเหยียบขึ้นไปเลย
มีจุดผิดปกติอีกจุดนะครับก็คือสภาพศพลิ้นไม่จุกปาก
คือขณะที่ไปพบศพ ที่แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าว่ามีคนผูกคอตายเนี่ยปกติแล้วคนผูกคอตายสภาพศพคือลิ้นต้องจุกปาก
แต่สภาพศพของพันธมตเอกธีรุธเทวันลิ้นไม่จุกปาก
ส่วนหลักฐานแวดล้อมอื่นๆอย่างโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ กระเป๋าหิ้วแบบโน้ตบุ๊กของพันตำรวจเอกธีรุตเทวันผู้ตาย
ไม่อยู่ในห้องแต่อยู่ในรถนะฮะในรถส่วนตัวซึ่งปกติแล้ว คนใกล้ชิดบอกว่าพันตำรวจเอกธีรุธเทวัน
เขาเป็นคนที่ต้องพกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดเวลาแต่ทำไมไม่อยู่ในห้อง
นอกจากนี้ ในพื้นที่ในห้องเนี่ยไปเจอจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ มีทูบหนึ่งดอก มีรอยถูกจุดเอาไว้ด้วยนะฮะทูบเนี่ย
อยู่ที่อ่างล้างหน้าในห้องน้ำ ลักษณะเหมือนกับเป็นการทำพิธีสะกดวิญญาณอะไรยังไงหรือเปล่า
เนี่ยฮะจุดทูบหนึ่งดอกแบบเนี้ย ซึ่งพันตำรวจเอกธีรุเทวันท่านอยู่คนเดียวไง
ค่ะก็ไม่มีใครตอบได้ว่าใครจุดเออเขาจะจุดเองอืม
จุดไหว้อะไรหรือว่าใครมาจุดทำพิธีอะไร แล้วนี่ฮะกล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุเนี่ยมีกล้องอยู่สี่จุดนะ
เสียทุกจุด เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เห็นอะไรเลยฮะในห้อง
ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่พันธมตเอกธีรุธเทวัน
จะผูกคอตายเมื่อเจ็ดเมษายน ช่วงสายที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ป่าไม้ของพันตำรวจเอกธีรุธเทวัน ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
หลังจากพบพิรุษ ร่องรอย ความผิดปกติ จากชุดนิติเวช
ที่เขาทำงานด้านนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เอาไปยืนยันประกอบผลการชนะสูตรศพเพิ่มเติมอีกครั้ง
หลังจากทราบผลผ่าพิสูจน์จากนิติเวช
แล้วคดีนี้เนี่ย ผู้เสียชีวิตเป็นนายตำรวจระดับสูง

จากการสอบถามพยานนะครับทราบว่าก่อนเสียชีวิตหนึ่งวัน
พบว่าพันตำรวจเอกธีรุธเทวันยังออกมายืนอยู่ข้างนอกห้อง
แล้วไม่มีใครมาพบไม่มีข้อพิรุธอะไรเกิดขึ้นเลย
ที่ห้องแห่งนี้ครับที่แฟลต์ตำรวจป่าไม้
ซึ่งตำรวจเองตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งนะครับ
แล้วก็ให้เก็บภาพวงจรปิดในรอบที่เกิดเหตุทุกจุดมาตรวจสอบด้วย
มีกล้องกี่ตัวมาตรวจสอบให้หมดเดี๋ยวดูย้อนหลังให้หมด
ส่วนพันตรวจเอกธีรุธเทวัน
ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการ ตำรวจสากลนะครับ
พันตำรวจเอกธีรุธเทวันนะครับ แล้วเพิ่งย้ายไปประจำที่สถานทูตไทยประจำประเทศเมียนมาได้หนึ่งปี
มีหน้าที่คอยประสานงานราชการตำรวจ ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับประเทศเมียนมา
คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องงานแล้วเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตาย
เพราะในงานที่ทำอยู่ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความที่สำคัญหรือว่าเคร่งเครียดอะไร
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับร้อยตำรวจเอกสุวิจักรแก้วมั่นเป็นนายตำรวจติดตามพันตำรวจเอกธีรุธเทวันผู้ตาย
ซึ่งเล่าว่าได้ทำงานกับ ผู้ตายมาได้ประมาณสิบห้าปีแล้ว แต่ว่า ร้อยตำรวจพันตำรวจเอกธีรุธเทวันเนี่ย
ไม่เคยเล่าปัญหาส่วนตัวไม่เคยพูดถึงปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังเพราะปกติเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
ก่อนที่จะไปเจอศพกันเนี่ยในวันนั้นเนี่ยเป็นเวลาตีสามแล้วนะครับ โดยพันตำรวจเอกธีรุธเทวัน
ได้ส่งข้อความมาหาทางไลน์เนี่ยฮะ คือเขาฆ่าตัวตายเจ็ดเมษาแล้วเขียนข้อความทิ้งเอาไว้
แต่ว่าพอเข้าไปสู่ช่วงกลางคืนของตีสามเข้าสู่แปดเมษาแล้วเนี่ยเนี่ยเขาส่งข้อความมาทางไลน์
มาหา ร้อยตำรวจเอกสุวิจักรที่เป็นนายตำรวจติดตาม
บอกว่าให้เอากุญแจแล้วก็รถยนต์ขับไปให้พ่อนี่ฮะ แต่มันตีสามไง
ซึ่งนายตำรวจติดตามเขามาเปิดดูก็คือตอนเช้าแล้วอะนะพอเช้าเนี่ยเปิดดูก็แปลกใจ
เลยรีบมาที่ห้องพักของพันตำรวจเอกธีรุธเทวัน มาถึงก็คือสิบโมงเช้า
พบว่าพันธมตเอกธีรุธเทวันผูกคอตัวเองเสียชีวิตในห้องไปแล้ว
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ส่วนตัวไม่สงสัยว่าเป็นการฆาตกรรม
เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพเนี่ยสังเกตได้ว่าตัวของพันธมตเอกธีรุธเทวัน
ท่านได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เอกสารส่วนตัวของใช้ส่วนตัวอะไรพวกนี้จัดเตรียมไว้หมด
ส่งข้อความทางไลน์มาบอกนายตำรวจติดตามว่าให้เอาอะไรไปให้ใคร
จะสงสัยก็คือแค่ปมเหตุอะไรแค่นั้นเอง
ปมเหตุอะไรทำให้นายตำรวจวัยห้าสิบปีท่านนี้ถึงตัดสินใจผูกคอตาย
ครับไลน์แจ้งมาว่าว่าให้มาเอารถคืนคุณพ่อ ใช่ใช่ใช่
รถเบนท์ถึงจอดที่นี่แหละ ตายเมื่อตอนตีสาม
ให้เอารถไปคืนให้หน่อยผมเปิดมาตอนเช้าผมก็มา
ก็มาเจอท่านทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติหมด
เหมือนกับว่าเอกสารอะไรอย่างนี้ท่านก็เตรียมเข้าไว้
ไว้ให้คนข้างหลังเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นใบเกิดใบเอ่อ
ทะเบียนปืนทะเบียนบ้านอะไรต่างเหล่านี้ท่านกองไว้ไว้
เพราะว่านายเป็นคนระเบียบอยู่แล้วเข้าไปก็เจอแล้ว
เจอปุ๊บก็เข้าไปในห้องเข้าไปในห้องนอน
ก็มีกุญแจวางอยู่ ก็ให้เอากุญแจ ไปไปคืนคุณพ่อ
แต่ว่ายังไม่ทันได้ นั่นก็ไปเห็น เห็นท่านเป็นอย่างนั้นอยู่
แต่ตำรวจบอกว่าพอผลชนะสูตรอย่างละเอียดออกมามีร่องรอยต่าง
ต้องไปไล่ดูเพิ่มนะฮะ ว่าสิ่งที่จัดเตรียมไว้ทุกอย่างเนี่ย ค่ะ
เจ้าตัวเขาจัดเตรียมเองหรือว่ามันจะมีการฆาตกรรมอำพลางอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
บอกว่า เห็นพันตำรวจเอกธีรุธเทวันล่าสุดเนี่ย
คือสี่โมงเย็นวันอังคารที่เจ็ดเมษายน
โดยตำรวจนายนี้ เดินเอาขยะลงมาทิ้ง ตอนนั้นก็ไม่เห็นพิรุธอะไร
เพราะไม่ได้แสดงอาการซึมเศร้าอาการเสื่องซึมอะไร
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปกติแล้วผู้ตายก็เป็นคนเงียบอยู่แล้ว

เช้าวันรุ่งขึ้นคือแปดเมษายน ถึงได้ข่าวว่ามีคนพบศพอยู่ในห้อง
ก็ตกใจมาก ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นการฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า
เพราะวันนั้นหลังจากขายของเสร็จก็กลับไปบ้าน

เลยไม่รู้ว่ามีใครเดินเข้าออกห้องของพันตำรวจเอกธีรุธเทวันหรือเปล่า
ส่วนกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ย
แม่ค้าขายอาหารแถวนี้แถวแฟลตเขาบอกว่าคือความจริงมันไม่ได้เพิ่งเสียนะ
มันใช้การไม่ได้มาหลายปีแล้ว
แกเป็นคนเงียบเงียบเนอะแกเราเราก็ไม่ได้สนิทกับแกน่ะเนอะ
เราก็เป็นเจ้านายเราก็ไม่กล้าคุยกล้าทักเขาเท่าไหร่นะเนอะ
เราขายของอย่างนี้แล้วก็ เห็นจะเดินมาทิ้งขยะอย่างนี้แหละ

เดินเดินกลับมา มีใครเดินเข้าออกในห้องเขาไหมครับ

ไม่มี ผู้ใหญ่เป็นคนไม่สุงสิงกับใคร

แต่แกอยู่ในบ้านแกก็ปิดประตูแต่ในบ้าน
แกก็อยู่ปกติของแกปกติแกก็อยู่เงียบอีกแล้ว
อยู่คนเดียวเงียบของแกอยู่แล้ว
ก่อนวันที่เขาผูกคอเขาไปซื้อน้ำ

คุยตามปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรไม่มีเรื่องอะไร
ยังให้เสื้อคนขายน้ำไปด้วยสองตัวก็ไม่คิดว่าจะมาทำแบบนี้
มีแต่คนบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้

ใช่ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะฆ่าตัวตาย
ข้างนอกเขาคุยกันมาเฉยว่ามีปัญหาแบบเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้
ว่ามีติดพนันออนไลน์อะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆ
ก็ต้องให้ตำรวจไปแกะรอยสอบสวนสืบสวนขยายผลต่อนะครับ

คือถ้าเป็นการฆ่าตัวตายจริงก็ต้องหามูลเหตุ

เมื่อช่วงบ่ายน้องสาวของพันธมตเอกธิรุธเทวัน
ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ
หลังจากที่ไปฟังผลชนะสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจมาแล้ว

ก็ต้องรอดูกันต่อนะครับว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไง